คุณรสนาโตศิตระกูลผู้สมัครอิสระเบอร์เจ็ด
คุณรสนาเสนอนโยบายดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและบำนานประชาชน สามพัน บาทต่อเดือนครับ

ท่านต่อมาครับนายโคสิตสุวินิจิต
ผู้สมัครหมายเลขยี่สิบสี่ครับ
คุณโคสิตลงพื้นที่โรงเรียนผู้สูงอายุยานาวา
ไปชี้แจงนโยบายโรงเรียนสอนอาชีพ
คุณโคสิตเขาก็เชิญผู้สูงอายุที่มีความเชี่ยวชาญทักษะต่างนะ
ไม่ว่าจะทำขนมตัดเย็บผ้าถักนิตติ้งแล้วก็อีกหลากหลายมากมายเลย
มาเป็นผู้สอนงานให้กับคนว่างงานครับ
หวังจะให้ผู้สูงอายุมีรายได้กันด้วยนะครับ
ปิดท้ายที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครหมายเลขหกครับ
ลงพื้นที่เขตคลองสามวา
บิ๊กวินเนี่ยขึ้นรถอีแตนเลยนะแล่นไปตามถนนในชุมชน
เพื่อขอคะแนนเสียงแล้วก็ทักทายพี่น้องประชาชน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรเป็นชาวนาเป็นชาวสวนตลอดเส้นทางเลยครับ
บิ๊กวินยังรับฟังปัญหาเกี่ยวกับการเกษตรในพื้นที่ด้วย
แล้วก็โชว์ฝีมือทำอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม กวนกะละแมครับนี่กวนแบบนี้
ซึ่งเป็นหนึ่งในของดีของชุมชนที่นี่ด้วยนะครับ